เดี๋ยวไปดูดราม่าดราม่าเกิดขึ้นที่หนองประจักษ์หนองประจักษ์สัญลักษณ์ของอุดรธานี

เป็ดหาย เป็ดเหลืองใหญ่ๆหายฮะ เอาเป็ดเหลืองอะนะ
ราม่าเพราะอะไรเอาแล้วสงสัยจะมีการคุยกันเรื่องการเมืองแล้วเอาเป็ดหนีไป
เฮ้ยมันยังมีเรื่องนี้อีกเหรอ โอ้โหตอนนี้เป็ดในหนองประจักษ์หายตัวแบบลึกลับ ทำไมอะ
ทำยังไงดีโวยกันทั้งเมืองเลยเพราะนี่คือสัญลักษณ์สำคัญครับ
แต่ตอนนี้ทางเฟซบุ๊กของเทศบาลนครอุดรธานีบอกน้องไปหลบฝนอยู่นะ
ไม่ได้หายไปไหนอะไรคือหลบฝนก็มีคำอธิบายเพิ่มเติมจากดรหลัง
ไม่ได้หายมันจะหายไปได้ไงเพราะนี่คืองบประมาณแผ่นดิน

ดังนั้นใครจะเอาเป็ดแบบจะไปเด็ดทิ้งเหมือนใบไม้ได้ยังไง
แค่เอาไปหลบฝนเท่านั้นเอง
เดี๋ยวนะฝนตกธรรมดาแล้วก็เป็ดมันก็ไม่กลัวปลี

ก่อนหน้านี้ใครจะคาดคิดว่าเป็ดเนี่ยมีเขาเรียกอะไรมีทุ่นถ่วงแล้วนะ
ลมฝนพาเป็ดปิวจากตรงหนองน้ำหนองประจักษ์

นี่ไงเป็ดบินใช่มันเคยมีภาพนี้ออกมาใช่ฮะเป็ดบอก
เอ้ยช่วยด้วยเป็ดบินเคยเจอมาแล้ว

แล้วเดี๋ยวลมผ่านไปเป็ดจะกลับมาอีกที
นี่คือที่อุดรธานีหนองประจักษ์ครับ
เรียบร้อย อ่า